ตามอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะคะกับลุงคนหนึ่งวัยหกสิบหกปี
ขับรถเก๋งจะพาภรรยาไปห้างสรรพสินค้าจะไปซื้อของกัน
ระหว่างที่ขับรถไปเนี่ยไปเจอรถไอศกรีมตัดหน้า
กระทันหันก็เลยชนเข้าอย่างจังค่ะ
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสองศพด้วยกัน
เหตุเกิดบนถนนสายสมุทรสงครามบางแพอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม
นายวิชาญพัทรสินสุนทรอายุหกสิบหกปี
เป็นคนขับรถเก่งให้การกับตำรวจว่า
ขับรถเก๋งจะพาครอบครัวทั้งสี่คน
ห้างสรรพสินค้าในตัวจังหวัดสมุทรสงคราม
ถึงที่เกิดเหตุเจอรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
มีถังไอติมพร้อมอุปกรณ์และป้ายเขียนว่าไอติมลุงพรสวนหลวง
คือเลี้ยวออกมาจากซอยมาตัดหน้ากระทันหัน
คือรถเก่งวิ่งมาด้วยความเร็วสูงเบรกไม่ทันชนเข้าอย่างจังค่ะ
ทำให้คนขายไอศกรีมชื่อว่านายอัตภพรยั้งยืนรัฐอายุ เจ็ดสิบหก ปี
กระเด็นไปนอนเสียชีวิตอยู่บนถนน
ส่วนกระจกหน้ารถที่เห็นสภาพเหมือนเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นไปแตกทะลุเป็นรู
เนี่ยเนื่องจากว่านางรัตนาพรอายุหกสิบหกปี
ภรรยาของนายวิชาญที่นั่งคู่กันมาด้านหน้าเนี่ยไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ
ทำให้จังหวะที่รถชนกันศีรษะของนางรัตนาพรเนี่ยพุ่งไปกระแทกกระจกหน้ารถ
ทำให้หน้าผากยุบแล้วก็เสียชีวิตเป็นศพที่สองจากอุบัติเหตุครั้งนี้
เดี๋ยวตำรวจจะไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณดังกล่าวอีกครั้ง
เพื่อสรุปคดีสรุปสาเหตุที่แน่ชัดต่อไปค่ะ